ก็วันเกิดคนนี้ก็จัดมาเลย
ได้ไหมได้ไหมแจ๊ดชวนชื่น
คุณผู้ชมนะคะเป็นการจัดวันเกิดย้อนหลังจากลูกสาวที่น่ารักทั้งสองคนนะคะ
โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เรียกเสียงฮาได้จริงนะคะ
สำหรับลูกสาวน้องแตงโมกับน้องแตงไทยค่ะ
ล่าสุดนะคะทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้คุณพ่อแจ๊ดนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ
ปีนี้ก็ สามสิบแปด ปีแล้วนะคะ
แน่นอนค่ะวันเกิดต้องมีเค้ก
สองสาวก็ลุยไปเลยค่ะเค้กค่ะทำให้คุณพ่อนะคะ
ทำตั้งแต่ขั้นตอนการแต่งเค้กเนี่ยค่ะลุ้นมาก

คือเค้กจะสู้กลับหรือเปล่าจะเละหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
แต่ว่าก็อยากให้คุณพ่อคุณพดุงเนี่ยเขาภูมิใจค่ะ

ความฮาบังเกิดยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม

เขียนตัวอักษรกลับด้านกันไปหมดค่ะ

กลับด้านอะเนาะเพราะว่าเวลาทำมันกลับข้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนของน้องแตงโมนั้นคุณผู้ชม

น้องตั้งใจจะให้เป็นใบมอนสเตล่า

เอาลูกนี่มันใบกระท่อมดิเออนะคะคือ

Happy Birthday กันแบบนี้ตลอดไป เหม็นมากเลย
ยาสีฟันเข้าได้นะฮะอันนี้หมักไว้เพื่อรอพรีเซนเตอร์
มีพรีเซนเตอร์ครบแล้วหรือเหลือยาสีฟัน

แล้วจะบอกว่ามุกกลิ่นปากเนี่ยเรื่องจริงนะจ๊ะ

หกนะคะสามสิบแปดปีก็ยังเหมือนเดิมนะคุณแจ๊

ต้องไปเช็คบ้างนะพ่อแมงกินฟันเปล่าบางทีอะ